ไปดูซิว่าคุณพ่อจะว่ายังไงบ้าง
ต่อไปเดี๋ยวคงรับงานไหวหรือเปล่าพี่พี่สิงโต

โชว์ความน่ารักของลูกให้หลายคนได้เห็นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
สำหรับนักร้องหนุ่มสิงโตนำโชค
ที่ล่าสุดคุณปล่อยคลิป cover เพลง
น้องเคเนแล้วก็น้องคาเลโอ
ลูกแฝดวัยแปดเดือนในเพลงสุดฮอตเลยนะคะ
แม่น่ารักขนาดนี้อยากมีบ้างไหมพิมรจิต
อยากมีมากแต่ว่ามันติดอยู่ที่ไม่มีพ่อของลูก
คุณโดยเจ้าตัวนะคะก็คือคุณสิงโตเนี่ย
บอกเลยว่าออกอาการปลื้มใจที่ได้รับกระแสตอบรับดีเกินคาดค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีติดต่องานเข้ามามากมายนะคะ
ซึ่งต้องให้ภรรยาเป็นคนดูแลคิวงานค่ะ
ส่วนเรื่องค่าตัวเนี่ยนักร้องหนุ่มขออุบเอาไว้นะคะ
แต่ขอรับรองว่าแบบสบายชิลค่ะ
ก็โพสต์เล่นยอดวิวเยอะมากประมาณสามล้านกว่า นะครับ
คนก็เข้ามาดูเขาก็คง เอ็นดูเด็กอะ
มีติดต่อมาเรื่อยครับแต่ว่า
สุดท้ายแล้วก็ต้องถามแม่เขานะครับ
ว่าเราไปตอบตกลงคนเดียวไม่ได้
ส่วนมากก็จะเป็นแบบแนวครอบครัวไม่ได้ไม่ได้เฉพาะลูกอย่างเดียว
เป็นแนวแบบมีผมด้วยมีครอบครัว

Inbox inbox ไปคุยกันได้นะครับ

หลักไอ้เรื่องราคานี่ก็ไม่
ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องปกติก็ทำงานแล้วก็มีที่ค่ายนะ